อันนี้ที่จะพาไปที่ปราจีนบุรี

เขาไปส่องอะไรเขาไปดูเขาไปดูขุมทรัพย์
ที่อยู่รุ่มแม่น้ำบางปะกง
ดูกันหน่อยค่ะว่าเอ๊ะตรงนี้ที่มองไปเนี่ย

ใช่แต่ทำไมชาวบ้านเขาแบบไปค้นหาแล้วเขาต้องเอาเครื่องไปใช่ไหม

ก็เนี่ยชาวบ้านเขาแบบไปค้นหาว่าเฮ้ย
ตรงนี้มันจะมีขุมทรัพย์อะไรบ้าง

ทีนี้เนี่ยตอนที่ชาวบ้านเขาไปค้นหาเนี่ยนะ
กรมเจ้าท่าเขาจัดเป็นรถแบ็คโฮล
ไปขุดลอกร่องน้ำปรับภูมิทัศน์

มาบรรจบกันกับแควร์พระปรง
จุดตรงนี้มันเป็นจุดกำเนิด
แม่น้ำบางปะกงหรือว่าแม่น้ำปราจีนบุรีค่ะ
ท่าน้ำชุมชนค้าขายโอ้โห
เป็นท่าน้ำชุมชนค้าขายมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
แล้วการพลิกดินทรายจากท้องน้ำขึ้นมาเนี่ย
เจอพวกของเก่าของโบราณเพียบเลย
คือเรามองไปเนี่ยมันมองเห็นเป็นสีดินหมด

ไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือขุมทรัพย

นั่นน่ะสิ สิบตามองเก้าตาอาจจะเห็นเป็นขยะ
ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วเอาจริงนะเห็นเป็นดิน หนึ่งตาอาจจะเห็นเป็นทองก็ได้นะ นี่ไง
ที่เขาดูบางคนบอกว่าเราดูด้วยกันสิบตา
เรายังไม่เห็นเลยต้องไปเอาเครื่องตรวจจับแบบนี้ค่ะ เอามาจับค้นหาโลหะหรือว่าของมีค่าที่มันซ่อนอยู่ค่ะ ไปถามนะ ไปถามคนที่เขาหาสม
เขาออกตามหาตามแนวแม่น้ำที่รถแบ็คโฮเพิ่งขุดขึ้นมา เจอ เจออะไรบ้างอยากรู้เหลือเกินค่ะ
เครื่องใช้สมัยโบราณนี่นี่เอาเหรียญมาโชว์

แค่นี้ก็มีมูลค่าแล้ว

มันไม่ใช่เหรียญแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ

ใช่แล้วก็เจอพวกข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณ
มีดโบราณลูกปืนโบราณเครื่องปั้นดินเผา
แหวนทอง หัวแหวนอะเขาบอกว่าแหวนทองอะนี่นี่ หัวแหวนเป็นภาษาจี อืมโอ้โห

ใช่แล้วก็เจอพวกพระเครื่องด้ามปืนรูปมังกรเนื้อสำริด
พี่เบิร์ตเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกว่าเขามาหาทองอะดิ
ใช่มาร่อนทองก็มีเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะตรงปากน้ำกะบินเนี่ย
เคยเป็นตลาดน้ำที่มีชาวบ้านพ่อค้าชาวจีนแล้วก็ ชาวต่างชาติเนี่ยนะ
ใช้เป็นเส้นทาง ใช่ เออตอนนี้ไม่มีไง ทีนี้เขาบอกว่าช่วงต้นน้ำอะ กบินบุรีเมื่อก่อนเขียนงี้นะ เออมีรอเรือสระอาด้วยเนาะ ครับ
กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวใช่ไหมเรือสินค้าโดนกระแสน้ำพัดแล้วเรือก็ล่ม
แล้วเรือสินค้าต่างที่มันมีทรัพย์สินมีค่ามันก็ล่มอยู่ตรงนั้นแหละ

ทีนี้พอวันเวลามันผ่านไปเนี่ยสภาพมันก็แปลเปลี่ยนไป
พวกทรัพย์สินพวกนั้นมันก็ฝังอยู่ในดินนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเขาถึงไปเจอขุมทรัพย์จมอยู่ตรงก้นแม่น้ำ
ตรงนี้ค่ะแม่น้ำบางปะกงที่ปราจีนนะคะ

โปรดิวเซอร์เราก็เจอคนร่อนอยู่เหมือนกัน